อันนี้เราเคยนำเสนอเรื่องของผีกองกอยคุณต้องจำได้
ว่าคุณตอนนั้นว่าคุณขำซะเยอะแยะมาก
ก็มากระโดดแล้วก็เรียกตัวเองว่ากองกอย
ซึ่งมันเป็นภาพคลิปที่ลาวล่าสุดเป็นผีกองกอยไทย

ให้มาดูว่ามันแตกต่างจากกองกอยลาวยังไงไปชมครับ
คนเอ้ย ตอนจบลั่นเลย

มันเหมือนแบบว่าแบบห้อยไปห้อยมามากกว่า
สุดท้ายตอนจบลั่นสิคุณผู้ชมมันไม่ใช่ผีกองกอยนะ
มันเป็นเสื้อเขาติดเอาไว้ปลายเบ็ด

เออเขาก็ถือแล้วก็ห้อยไปห้อยไปแบบนี้

เขาก็เห็นแต่ไอ้ขาวนี่มันก็
เออกองกอยคนก็นึกว่าเอาห้วยมันมาจากลาวแล้วเหรอ

มีใครเคยเห็นผีกองกอยไหมอันนี้อยากรู้จริง

ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปนำมาฝากนะฮะ